คุณผู้ชมไปดูสารวัตรพึ่งค่ะไม่ใช่เป็นตำรวจแล้วก็ชื่อพึ่งนะ
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่เป็นฉายาของเขา
สารวัตรคนนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
เขามีอาชีพเสริมเลี้ยงพึ่ง อ๋อมีน่า
ก็เลยเป็นฉายาเขาสารวัตรพึ่งแต่ที่น่ารักตรงนี้คุณผู้ชมค่ะ
สารวัตรพึ่งก็สอนคนในพื้นที่ให้เลี้ยงพึ่งเป็นการหารายได้เสริมด้วยค่ะ
พันธุ์ตำรวจโทบำรุงสามนรักษาราชการแทนรองผู้กำกับการป้องกันและปราบราม
สถานีตำรวจภูทรชวางจังหวัดนครศรีธรรมราช
นอกจากจะเป็นตำรวจแล้วนะคะเขาเลี้ยงพึ่งเนี่ยค่ะเป็นการหารายได้เสริม
จนตอนนี้นะไม่มีหนี้ค่ะไม่ต้องกู้เงินจากสหกรณ์ตำรวจด้วยนะคะ
ก็เลยมีแนวคิดสร้างมวลชนในพื้นที่ด้วยการเลี้ยงพึ่ง
เขาก็ไปสอนชาวบ้านจนทุกคนตั้งฉายาให้ว่าสารวัตรพึ่งค่ะ
พันตำรวจโทบำรุงบอกว่าชาวอำเภอฉวางนอกจากทำสวนยางพาราแล้วก็ทำสวนผลไม้
ทุเรียนมังคุดลองกองเงาะ
แต่ว่าจริงแล้วเลี้ยงพึ่งเนี่ยก็เหมาะกับในพื้นที่เหมือนกัน
ก็หาแนวทางในการเข้าถึงประชาชนในพื้นที่นะคะ
ไปคุยไปชวนชาวบ้านให้เลี้ยงพึ่งไปอบรมวิธีการเลี้ยงพึ่งให้
พันตำรวจโทบำรุงก็เลยเป็นวิทยากรสอนให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
ตั้งแต่เริ่มต้นเลยคุณผู้ชมสร้างบ้านให้พึ่งต้องทำยังไง
ต้องใช้ไม้เก่าเท่านั้นพึ่งก็จะไปอาศัยอยู่
ทำเป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะกว้างสามสิบเซนติเมตรยาวห้าสิบเซนติเมตร
ต้องตั้งบนเสาสูงสักแปดสิบเซนติเมตรนะคือสอนหมดเลยตั้งแต่เริ่มต้นขบวนการเลยค่ะ
แล้วก็เนี่ยค่ะเขาบอกว่าต้องทำเป็นอ่างเล็กใส่น้ำมันเครื่องเก่า
กันมดแมลงขึ้นไปรบกวนพึ่งด้วยเขาสอนเทคนิคให้หมดไม่หมกเม็ด

เทคนิคให้ทุกอย่างอยากจะให้ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยมีรายได้นะคะ
เขาก็ตั้งบ้านพึ่งไว้ใต้ต้นไม้
ไม่นานเนี่ยพึ่งก็มาทำรังเต็มเลย
แล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้นะคะ
ส่วนน้ำพึ่งจะได้มากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่
แต่ที่ดีก็คือน้ำผึ้งแท้ไง
เลี้ยงเองพึ่งมาเองแล้วก็ได้น้ำผึ้งเนี่ยนี่คือน้ำผึ้งแท้
นะคะแล้วก็นี่แต่มีต้องมีชุดป้องกันด้วยนะ
ต้องมีระวังพึ่งต่อยนะคะ

สารวัตรพึ่งเขาโอ้โหทำรายได้ดีเขาไม่มีหนี้อะ

การไม่มีหนี้นี่คือดีมากนะ
นะคะนี่ไหนที่ฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ